หน่วยกู้ภัยประจำจุดที่อายุทยา
เขาก็เตรียมสแตนบายเผื่อว่ามีเหตุฉุกเฉินใช่ไหมครับ
ปรากฏว่ามีรถคันหนึ่งมาจอดแต่จอดนู่นกลางถนน
แล้วเดินเข้ามาที่จุดกู้ภัยท่าทีเหมือนจะเมากลิ่นเหล้าโชยมาเลย
แล้วก็เกิดเหตุการณ์แปลกแบบนี้ครับ

เนี่ยฮะไปผลักเขาแล้วก็ไปชี้หน้าเขาแบบนี้นะครับ
ผู้ก่อเหตุนี่ไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุดนะฮะ

น่าจะเมาด้วยแหละน้องชมพู่คุณผู้ชมครับ
เพราะว่ากลิ่นเหล้าเนี่ยกลิ่นละมุดหึงเลยฮะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยลูกศรสีเขียวครับคนนั้นคือเห็นรถจอดอยู่กลางถนน

ผู้ชายคนนี้ใส่ชุดกีฬากางเกงขายาวสีดำเดินลงมา
เพราะว่าเดินมาแบบเหมือนจะเซและท่าทีคล้ายกับเมา
หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์แบบในคลิปเนี่ยครับ

หน่วยกู้ภัยอายุทยาจุดอุทัยสี่ครับ
ตรงสี่แยกไฟแดงอุทัยบางปะอินครับที่อำเภอบางปะอินอายุทยา
และนี่คือภาพหลักฐานอีกมุมหนึ่งฮะ
ลองตั้งใจฟังดูนะจะมีเสียงตะโกนโวยวาย

ต้องดูดเสียงด้วยนะครับเพราะว่าพูดจาหยาบคายด้วยนะครับ

เที่ยงคืนกว่าครับยี่สิบสามกุมภาพันธ์
เจ้าหน้าที่กู้ภัยตรงจุดนั้นก็คือคุณปัญญาอายุยี่สิบเก้าครับ
เจอเหตุการณ์แบบนี้กับตัวคือเขาคือข่มจิตข่มใจมากนะ
เพราะว่าเขาทำงานช่วยเหลือประชาชนใช่ไหม

แต่ว่าเจอประชาชนมาหาเรื่องแล้วเป็นคนเมาด้วยนะครับ

จอดรถลงมาโวยวายตอนแรกเนี่ยประโยคทักทายคือเฮ้ยเสื้อเสื้อสวยนะ

หลังจากนั้นโอ้โหกลิ่นเหล้าพี่หึงเลยก็เลยถามเขา
เจ้าหน้าที่ถามพี่มาจากไหนครับ

หลังจากนั้นก็ตะโกนแล้วของขึ้นเลยแล้วก็ทักเลยบอกว่า

ทักขึ้นมาแบบนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยตอบไป
เออคือผมไม่รู้หรอกนะว่าพี่เป็นใครอะ
แต่ว่าพี่ไปขยับรถก่อนไหมมันอันตราย

นี่คือบริเวณจุดเกิดเหตุที่ทีมข่าวลงสำรวจนะครับ
ปรากฏว่าจังหวะนั้นเนี่ยคือเขาก็ยังโวยวายโวยวายอยู่

จุดที่ทำให้เขายอมกลับไปขึ้นรถเพราะอะไรรู้ไหม

จนกระทั่งมีคนกลุ่มหนึ่งเขานั่งดื่มกินกันอยู่ใกล้ๆแถวนั้น

ฝั่งนู้นคนเยอะเว้ยกลับดีกว่ากลับไปขึ้นรถ
พี่กู้ภัยก็เป็นคนดีคนดีฮะเดินตามไปถามถึงรถ
พี่ครับขับไหวแน่นะครับ

เป็นห่วงเพราะว่ามีทั้งกลิ่นละมุดกลิ่นเหล้าแล้วก็ท่าทีเหมือนคนเมา

กลัวจะเมาแล้วขับเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุ
ปรากฏว่าสิ่งที่เขาได้รับก็คือผู้ชายคนนี้ที่เห็นลูกศรสีแดงชี้
สตาร์ทรถแล้วขับรถออกไปโดยที่ล้อรถเหยียบเท้าของกู้ภัยด้วย
แล้วหน้าอกของกู้ภัยก็โดนกระแทกบาดเจ็บอีกต่างหาก

เฮ้ยทั้งหมดทั้งมวลนี้มันคืออะไรเนี่ย
สุดท้ายแล้วตอนนี้นะครับไปแจ้งความไปแจ้งตำรวจแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวคงต้องรอติดตามดูแล้วครับว่าคนที่ก่อเหตุนั้น
เหตุผลกลใดทำไมถึงไปจอดรถกลางถนนตรงนั้นแล้วลงมาหาเรื่องแบบนี้
เข้าใจผิดหรืออย่างไรเดี๋ยวรอฟังคำอธิบาย
แล้วพี่ขับรถไปถึงจุดหมายปลายทางดีหรือเปล่า
เพราะกลัวจะเกิดอุบัติเหตุเมาแล้วไม่ขับดีกว่าเพื่อความปลอดภัยครับ
น้ำเมาเปลี่ยนนิสัยเมาแล้วก็ไปกลางใส่คนอื่นแบบนี้ฝากตำรวจตามตัวหน่อยนะคะ